ดูก็รู้ว่าเป็นสีหน้าแห่งความสุข
แน่นอน ฮะ โอ้ เพราะ ว่าเข็นของ ที่น่าจะรับประทานแล้วมีความสุขมาให้พวกเราได้เชยชมกัน

นี่คือเมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งสามสิบกรัมเป็นเอ่อเป็นเมล็ดทานตะวันที่คุณภาพดีหวานกรอบ

อันนี้เมล็ดแตงโมอบสูตรดั้งเดิม

ของผมเมล็ดฟักทองอบ ยี่สิบห้า กรัมครับผม
เมล็ดฟักทองอบผสมน้ำผึ้งนะหวานกรอบทานเพลินมากๆขอบอก
นี่คือคำถามข้อที่สองมูลค่า สี่พัน บาท
ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จาก Flower Food นะคะ
ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไปเดี๋ยวผมนอนละเมออย่างนี้นะคืน เอาล่ะผลิตภัณฑ์จาก Flower Food ค่ะอันแรก
เมล็ดทานตะวันอันที่สองเมล็ดแตงโมอบอันที่สามเมล็ดฟักทองอบน้ำผึ้ง

อันนี้ เนี่ยสองอันเนี้ย ใช่ไหม เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้ง
เขากระเทาะเปลือกมาให้คุณแล้วคุณไม่ ต้องนั่งแงะแงะอ๋อ

ใส่ซองนะใส่ซอง ใช่กัดทีละคนทีละคน

ใช้สองข้อเลยได้ไหม โอ้ ใจเย็น

ผมบอกเลยนะไอ้วันนี้ที่ผมมารายการเนี่ย
ที่ตอบ ตกลงคำถามแรกคือผมถามทีมงานว่าครับ

ไม่ใช่ราคาไอ้นี่นะของของนะอ่า

เงินจากรายการเท่าไหร่ ใช่ เท่าไหร่ ขึ้น
เฮ้ย เราต้องมาแบบ สนุกดิ ไปให้สุดข้อสุดท้ายอยู่กับเกม
มึงสนุกไปคนเดียวกูเอาตังค์ ขึ้นอยู่กับ

อะเอางี้พี่ให้ความรู้ของเราแล้วกัน อ่า

ถ้าผมนะผมว่าอันนี้ตัดทิ้ง
อันนี้เราทิ้งอะ ตัดทิ้งไป อ่าทิ้งเพราะต้องแกะเมล็ดด้วยมีหลายขั้นตอน

เหรียญนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เราชัวร์ดิ
ชัวร์ดิ นอกจากสับสนแล้ว
คุณยังดูสับปรับด้วยนะคะ

ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?
เอาเบอร์ หนึ่ง

เอาล่ะเป๊กจะไม่ให้คุณโยกย้ายสายสะโพกอะไรอีกแล้ว

เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งเป็นสินค้าที่ถูกที่สุด

อันที่คุณไม่ได้เลือกนี่คือเมล็ดฟักทอง

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาท
จาก Flower Food ราคาอยู่ที่
เอาแล้วเอาแล้ว
และสิ่งที่คุณเลือก
เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้ง
ต้องถูกกว่าสิบห้าบาท

สิบบาทอะ สิบ สิบบาท

บาทค่ะ และรา

สิบบาท สิบบาทสิบบาท

ตกใจอะ ยี่สิบ เพราะว่า เพราะว่าเขาแพงกว่าเม็ดแตงโม

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
คุณไซมอนคุณซิโก้ข้อต่อไปค่ะ
ความกดดันจะเพิ่มขึ้นความตื่นเต้นจะเพิ่มขึ้นโอ้โห

ข้อต่อไปมูลค่า แปดพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

หิวหรือยังมาหาอะไรรองท้องกันหน่อยไหม
ไม่ใช่ให้กินคนเข็นนะคะหมายถึงขนมปังที่อยู่ตรงหน้านี่สามชิ้นนะ
เป็นขนมปังแสนอร่อยจากเลอแปงนะคะ
อันแรกนี้ค่ะคุณไซมอนคุณจิปโป้ที่อยู่ตรงหน้าพี่เป๊กนะคะ
นี่คือขนมปังเลอแปงแซนวิชตัดขอบรสใบเตย
อิ่มอร่อยคูณสองรสหมูหยองมายองเนสและทูน่ามายองเนสค่ะ
ส่วนอันที่สามนี้ค่ะเป็นแซนด์วิชหมูหยองน้ำสลัดสองชิ้น
คำถามข้อนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
พี่เป๊กถามเลยค่ะว่าขนมปังจากเลอแปงทั้งสามแบบสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ราคาเนี่ยพอเดาได้ อันนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ
ใช่ เป็นแซนด์วิชกระเป๋านะ ที่สองนะ สองอันค่ะ อันนี้ เอาสองอันใช่ไหมฮะพี่เป๊กกี้ สองอัน
อันละสิบห้าบาทได้ไหม
เป็นแซนด์วิชหมูหยองน้ำสลัดนะ ตีไปสามสิบอุ้ยเดี๋ยวเข้าใกล้
ทำไมฮะ อะไรฮะ อันนี้มันน่าตกใจฮะ ขนมปัง
ขนมปัง เห็นไหม อะถ้าเล่นอย่างนี้เล่นเสร็จแล้วโทรตามพี่นะ กลับมากลับมา
แล้วไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยนะ
ปล่อยพี่ปล่อยพี่ มาถึงเล่น เฉย ไม่ เอาไอ้มอนไม่ห้ามกูเลย ขนมตกใจ ฮะ ขนมปังโอเค ตกใจเลย เออขนมตกใจเนาะ โอ้นึก ว่ารถชนกันตะกี้เนี้ย เออ
อันเนี้ยสี่สิบห้าบาท อะ ตีไปเป็นแถวน่าจะแพงกว่า จริงปะเนี่ย แต่อัน เนี้ย คุณ คือตัดขอบด้วยนะไม่มีขอบแล้ว มาเป็นแถวเงี้ย ใช่ครับ
ผมว่านะ อันเนี้ยสามสิบ อันเนี้ยสี่สิบ ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า อันนี้น่าจะถูกกว่า อ่า
สักประมาณ สิบกว่าบาท อันเนี้ย อันเนี้ยใช่ประมาณแพ้น่าจะ
พงสุด อันนี้ที่จริงถูกสุดถ้าอันเดียว
อ่าใช่ถ้าอัน เดียวน่า จะถูกสุด นี่ สองอันน่า อ่าถ้าอันเดียวสองอันแต่อันนี้สองอัน

คุณไม่ได้เงินเลยนะเงินสำคัญกับคุณไหม
ถ้าพูดถึงตัวช่วยเนี่ย ไม่ เรามาเอาสนุกไง

พี่มาเอาตังค์ม่อน เราต้องไปให้สุดข้อสุดท้ายไง
โอ้โห แต่ถ้าข้อนี้ผิดจบเลยนะ
ข้อนี้ผมผมว่าผม มั่นใจผม กินบ่อยขนมปังเนี่ย แต่ผมว่าอันนี้อันนี้ชัวร์ชัวร์

ความเห็นคุณตรงกันไหมคะ ผมว่าตรงกันนะ
ถ้าคุณคิดว่าความเห็นคุณตรงกันเดี๋ยวเป๊กนับหนึ่งนับสองนับสาม

อะพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามชี้
เอาที่ตรงตรงจริง

แซนวิชกระเป๋านี่คือสินค้าที่ถูกที่สุดที่คุณคิด

เป๊กขอเฉลยที่แซนวิชหมูหยองในน้ำสลัดสองชิ้นที่คุณไม่ได้เลือก

อ่า เห็นไหมเกือบสั่งได้ไหมเห็นไหม
และเป๊กจะเฉลยอีกอันหนึ่งที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
ขนมปังตัดขอบรสใบเตย
ยี่สิบสองบาท

โอ้ว้าว my god เรียกว่า
เราสามารถเปลี่ยนตอนนี้ได้ไหมฮะ ไม่ได้แล้วล่ะ อะไรนะ

คือเปลี่ยนแขกรับเชิญค่ะ

Double Sandwich กระเป๋าที่คุณเลือก
อันนี้ราคาต้องถูกกว่า ยี่สิบสอง บาท

ถูกกว่า

๒๖บาท

เป็นของที่ถูกที่สุด อืม

กดดันกันในข้อหน้าหน่อยดีกว่า

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้น เมื่อกี้ฉัน

นะสงสัยเด็กข้างร้านมั้งไอ้ใครว่า

เฮ้ยนะนะนะนะนะ เฮ้ยมีปัญหาอีกแล้ว
เป็นอะไรมนุษย์เมนไหมเนี่ย ฮะ เปล่า มันทำมาผิดนะสิ
ก็กูไปสั่งมาดิ สั่งอะไร

ให้ สั่งไข่เจียวราดข้าว แล้วมัน เอาข้าวราดไข่เจียวให้กู เออ
ทำอะไรมาให้ เนี่ยมันเอาไข่เจียวราดข้าวกูสั่งไข่เจียวราดข้าวข้าวราดไข่เจียวให้กู เรียกอีกที กูสั่งไข่เจียวราดข้าว แล้ว

ถึงร้าน รอแป๊บหนึ่ง เปิดดู ทำไมอะ ดูตาใหญ่
อย่างนี้ก็ถูกสิวะ ถูก ถูกไหม นี่คืออะไร
เนี่ยไข่เจียวราดข้าว เออ อะกิน เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้นี่ข้าวราดไข่เจียวมึงบ้าหรือเปล่า แม่
นี้ต้องเผา เผา ไม่ต้องเผา เผาน้าเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผาร้าน ทำไมเรา
ระเบิดจัดการด้วย เขย่าเขย่าซะจะได้เป็น จะได้เป็นข้าวคลุกกับไข่ พยายามทำไม อะ เออ อันเนี้ยถูกแล้วแหละ รีบ
กินนะเดี๋ยวเจ๊มาโดนด่าไม่รู้จะทำ
ทำงานแล้วกินข้าวในเวลา โอ้ พี่บอล นี่เขากล่าวตุ๊ก
เป็นไรอะเจ๊ เจ๊ หิวอ
ฮะ เจ๊หิวอ
อะไรวะ โอ้จะพูดได้จะพูดแล้ว
อะไรออกเปล่า เออ เจ๊ เจ๊ เจ๊ เจ๊
เจ๊เป็นไรบอกมาร้องเหมือนจะมาสั่งเสียเนี่ย เออเออ

โอ้

ไม่น่าพูด ยาก แล้วกินไม่ได้ เฮ้ยเจ๊ใจหายแวบ

ข้าวมาแล้วแต่มันให้นิดเดียวเอง
เฮ้ยสั่งข้าวให้นิดเดียวเจ๊ไปสั่งข้าวอะไรอะ

อะไรข้าวขอเลื่อน โอ้ ข้าวผัด
โอ้
แต่มันให้เจ๊นิดเดียวเองเจ๊ไม่ไหวเจ๊
นั่ง อืม อากาศดีไหมวันนี้ เออ ไอ ขอบใจมากนะที่ ดูแล
วันหลังเข็นออกมาสูดอากาศอย่างนี้บ่อยนะ

บอล เข็นเหมือนจะพาแม่ยายมารับยา

สั่งให้เจ๊นี่น้ำลายฟูมปากเลยเร็ว

เอาไม่ว่างซ้อมเต้นอยู่เหรอฮะ

เดี๋ยวนี้มันเต้นเองแล้วเหรอ เออใช่ อ๋อไลน์แมน คุณถาไลแมนไลแมน ใช่เขาเขารับงานเต้นด้วย

นะคุณถาโอเค โอเคโอเค โอเคโอเคซ้อม บอกเขาอย่าเต้นเยอะเดี๋ยวหลังยอก
เต้นแล้วก็แล้วก็ปรับไอ้ปรับไฟนมของเมียให้ดีนะโอเค โอ้ระเบิดใส่หน้าด้

ไม่มีแล้วป่านนี้ปวกแดกเส้นหมดแล้ว

เมนูคุณมันสุดยอดจริงๆ

เมนูนี้ดีดีดีเจ๊ชอบ อะไร
แหมแค่พูดชื่อมาเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กเฉียบเลย อะไรมีแต่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กอะไรอะ อ่า อ่าฮะ อะไร เอส เอ็ม พี ผมสั่งให้แล้วเจ๊ แต่ผมไม่รู้ว่า

มันมีหลายอย่างมันมีผมไม่รู้ราคาดิเจ๊

เจ๊ต้องการอร่อยและถูกที่สุด เอ้า

ชุดปลากระพงทอดซอสน้ำปลา
ชุดปลากระพงทอดซอสสามรส
ชุดปลากระพงทอดลุยสวน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอ
ที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่อง
เมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ต่อจากนี้ไปแกงป่วนด้วนราคาเปลี่ยนเวลาใหม่
กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
เปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้นความหาก็มากขึ้นด้วยนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม
ไปดูตัวแต่งงานหนูไม่อยากแต่งงาน

ให้บอกผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนฉัน
บอกได้เลยไม่มีทางหรอกไม่ต้องมอง
พูดอะไรดูหนังหน้าพี่ก่อนไหมล่ะ

นี่หวังสมบัติเบิร์ดใช่ไหมเนี่ย